เรื่องของกัญชาเนี่ยเราเพิ่งปลดล็อกกันปีนี้นะ แต่ว่าน้องผู้ชายคนหนึ่งอะ ค่ะ
เสพมาห้าปีแล้ว เออเสพมาห้าปีแล้วอาการของเขา อืม
คลุ้มคลั่งถึงขนาดทำร้ายแม่ตัวเองคุณผู้ชมตำรวจสภพระนครศรีอยุธยา
นำกำลังไปที่บ้านพักในตะบนหันตราครับ คนก่อเหตุอายุ ยี่สิบ ปี
นั่งอยู่ใต้ถุนบ้านนะคุณผู้ชมฮะนี่ตำรวจไปแล้วเอาไม้ไปด้วย
คนก่อเหตุนี่อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็มีคนเป็นพ่อนั่งพูดคุยเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอยู่
จนลูกชายอาการสงบลง แม่คนก่อเหตุเล่าให้ฟัง
ลูกชายแม่เสพกัญชาเสพกัญชามาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
ตอนแรกๆตอนเสพนะยิ้มร่าเริงอารมณ์ดีแต่พอระยะหลังเสพหนักขึ้นจนเสียสติเลย
คุณแม่เนี่ยพยายามจะพาลูกชายไปรักษาและอยากจะให้ลูกหาย
แต่ลูกชายแม่มันไม่ยอมไปวันเกิดเหตุช่วงบ่ายเนี่ย
ลูกแม่มาหาแม่ที่ทำงานรับจ้างอยู่คลินิกรักษาสัตว์จะมาขอเงินแม่นี่แหละ
แต่แม่ไม่ให้ลูกชายอลวาดเลยคุณผู้ชมฮะไปทุบรถที่จอดอยู่หน้าคลินิกจนเสียหาย
แล้วก็หนีกลับมาที่บ้านทำลายข้าวทำลายของพอแม่กลับมาเจอที่บ้านเห็นลูกแม่เนี่ยกำลังประสาทหลอนหนักเลย ค่ะ
เห็นลูกแม่บอกว่าจะมีคนมาทำร้าย หลอนยาแหละ แล้วก็จะเข้ามาทำร้ายแม่ด้วย ฮะ อืม
แม่ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจมาจับกลุ่มกลัวว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายแล้วก็เรียบร้อยครับ
ตำรวจคุมตัวไปแล้วคุมตัวไปที่โรงพัก
เช้าวันนี้ครับตำรวจจะให้ผู้ปกครอง นำตัวไปโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาให้แพทย์เนี่ยวินิจฉัยหน่อย
จากนั้นจะทำเรื่องส่งตัวไปรักษาอาการทางจิต
ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาตามความประสงค์ของคุณพ่อคุณแม่ต่อไป

ในขณะที่กัญชาก็ถูกปลดล็อก
เพื่อจะ นำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ ค่ะ ครับ
แล้วพรบกัญชงกัญชาเนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านสภา

ยังไงก็ตามนะครับดูแลคนในปกครองให้ดี
สำหรับการเข้าถึงกัญชาด้วยก็แล้วกัน